หนูยัง ไม่น่าจะใช่หนูนะคะ

หนูว่าคนแบบพี่โน่ไม่น่าจะมีใครบงการได้นะคะ

จริงรู้สึกไงคนตีความไปว่าเป็นเรา

แต่ว่า หนูก็ไม่ได้ไปยุ่งย่ำอะไรเรื่องชีวิตพี่เขาจริงๆอะ
ก็ ไม่รู้จะตอบอะไร
แต่เขามีหลายๆคอมเมนต์เขาแบบอ่าเป็นเรากับโตโน่อะไรเงี้ยนิชา ก็

เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่ไม่ได้เป็นแฟนที่โน่สอง
ก็คือไม่เคยบงการชีวิตอะไรเลย

หนูก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ตัวเอง
เพราะว่า เราก็ไม่เคยออกตัวว่าเป็นแฟนกับใคร
หรือว่าไม่เคยบงการชีวิตใครค่ะ
แล้วพี่โน่เองเขาก็มีความเป็นตัวเองสูงมาก
คืออย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะชีวิตต่างๆ คือเขาก็เลือกทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่
หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปมีส่วนจะบงการชีวิตเขาได้ยังไง
จริงรู้สึกแย่ไหมคะเจออย่างนี้ ไม่นะคะ
ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เราอยู่แล้วอะ
คือคนจะคิดจะตีความยังไงมันก็ไปได้หลายแบบอะ

จริงๆแล้วตั้งแต่แบบวันแรกที่รู้จักพี่โน่จนถึงวันเนี้ย

ก็รู้สึกว่าเขาก็ยังแต่งตัวเหมือนเดิม
มีแฟชั่นสไตล์ของตัวเองเหมือนเดิม

การทำงาน เขาก็เหมือนเดิม

คือ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาเปลี่ยน

แฟนเขาเข้าใจผิดไหมนิชาว่าแบบ

กับคนที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ดูเสพข่าวมาเยอะ

เพราะเรารู้ว่าตัวเองเป็นยังไง

เราก็รู้ว่า ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
หัวข่าวมามันก็มันก็ไม่ใช่เราแล้ว

ที่ดีเหมือนเดิมค่ะ มันไม่แบบไม่ขึ้นอัพ
เลเวลขึ้นเหรอคะ เอาไว้ มันเป็นเพราะอะไรอะ

ตอนนี้ทุกอย่างที่เป็นอยู่มัน

เราและเขาทั้งการร่วมงานกัน
การช่วยกันทำงานคือทุกอย่าง
มัน happy นะตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าหากว่ามันมีโอกาสไหมกับพี่โดจริงๆอะ เออไม่รู้ว่า
จริงๆเขาเป็นคนดูแลเอาใจใส่ทุกคน

เป็นคนเห็นใจคนทุกคนอยู่แล้ว
เป็นคน take care ทุกคนรอบข้างอยู่แล้ว

แสดงว่า ไม่ถ้าเกิดหนุ่มๆแล้ว
หนุ่ม เออ หนุ่มๆเหรอ
จริงๆเปิดใจรับหนุ่มอื่นไหมเพราะยังโสดอยู่ อืม คือ
ตอนนี้มันไม่ได้ไม่ได้ไปคิดว่าชีวิตเราจะต้องมีใครสักคนนะ
หรือว่า จะอยากมีแฟนหรือจะอยากมีใคร
เพราะว่ารู้สึกตอนนี้ชีวิตโอเคมากแล้ว
ไม่ว่าจากการทำงานหรือการใช้ชีวิตในทุกวันนี้กัน
อยู่กับเพื่อนเราได้ทำโครงการนี้อีกอะไรอย่างนี้
แค่นี้ก็เต็มแล้วแบบคือเรียกว่าณิชาไม่พร้อมมีแฟน

หรือว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน

จริงโสดมานานแล้วเหงาไหมคะ ไม่เหงา
ค่ะ เพื่อนเยอะมากเลย แปด คน
มีสิทธิ์เท่ากันหมดนะตอนนี้ ทุกคนเลยเหรอคะ หนุ่มๆอะไรเงี้ย หนุ่มๆสามารถเข้ามา

ไม่รู้แต่มันก็ไม่มีอะ ค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีเป็นเพราะเรามีข่าวกับพี่โน่ด้วยไหมคิดว่าเกี่ยวไหม
ไม่รู้ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกันบ้างอะ
ว่าโสดสนิท ค่ะก็ก็โสดค่ะ เฮ้ สนิทไหมคะ ไม่เป็นทางการ